กำลังใจเยอะเลยนะคะให้กับป้าเขียดค่ะ

ที่มีผลงานละครมากว่าร้อยเรื่องแล้วนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยป้าเขียดป่วยหลายโรครุมร้าวเลย
ป่วยหนักถึงขั้นที่พูดไม่ได้เลยนะคะ

แล้วก็ไปพูดคุยรวมไปถึงให้ความช่วยเหลือด้วยนะคะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมแฟนหนังแฟนละครอย่างพวกเราเนี้ย
จำกันได้ดีเลยแหละป้าเขียดนะคะ
ใช่เขามีชื่อจริงว่านภาพรหงษกุล
อดีตนักแสดงอาวุโสวัยเจ็ดสิบหกปี
มีผลงานละครกว่าร้อยเรื่องนะคะ
แต่ช่วงหลังเนี่ยป้าเขียดไม่ได้ทำงานในวงการแล้ว
เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายโรครุมร้าว
ทำให้ไม่สามารถเล่นละครได้
ก็นี่แหละค่ะต้องมาเปิดร้านขายของชำอยู่กับลูกชาย

ล่าสุดนะคะป้าเขียดป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ
จนทำให้พูดไม่ได้แล้ว
แต่ยังพอจะฟังรู้เรื่องอยู่บ้างนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพี่บินเดินทางไปเยี่ยมคุณป้า
พอป้าเขียดเห็นหน้าพี่บินคุณผู้ชม
เท่านั้นแหละค่ะน้ำตาไหลเลย
แต่เนื่องด้วยป้าเขียดเนี่ยไม่สามารถพูดจาสื่อสารได้
ก็ทำได้แต่พยักหน้าให้กับพี่บินแบบนี้นะคะ
พี่บินบอกว่าอาการของป้าเกี่ยวกับเส้นเลือดสมองตีบเนี่ย
อันตรายมากนะอยากจะมาให้กำลังใจป้าเขียด
เข้าใจเลยว่าจากคนที่เคยพูดได้
แล้ววันหนึ่งพูดไม่ได้เนี่ยมันน่าอึดอัดขนาดไหนนะ

หรือว่าพอจะทำได้ก็อยากจะช่วยป้าไป
เบื้องต้นนะคะพี่บินเนี่ยมอบเงินไว้ให้คุณป้าใช้จ่าย
แล้วก็รักษาตัวจำนวนสองหมื่นบาท

ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า
ไม่สามารถเขาเรียกว่าทำมาหากินได้นะ
ตอนนี้เลยนะฮะเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
เส้นสมองตีบมันอันตรายมาก
ขอส่งให้คุณป้าเนี่ยกลับมาให้มี
เขาเรียกว่าพูดได้เหมือนเดิมนะครับ

ขอให้ได้พูดได้นะครับเพื่อเพื่อ
อย่างน้อยได้ได้เขาเรียกว่าสื่อสารกัน
ถ้ารู้ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงอะไรก็แล้วแต่

นี่แหละหลายคนก็ชื่นชมพี่บินด้วยนะ

คือหลายครั้งที่เราเห็นดาราหลายคน
ล้มป่วยอะไรแบบนี้ก็มักจะเห็นพี่บินนี่แหละ

จะเป็นบทแม่นมแม่นมปากร้าย

หรือว่าจะเป็นแม่บ้านแบบสุดแซ่บอะไรอย่างนี้
หลากหลายเรื่องราวอย่างที่คุณพลอยบอกไปว่า

ใช่แต่หน้าตาป้าก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากเลยนะ